แต่ว่าชีวิตจริงของเธอมันดราม่งดราม่ายิ่งกว่างานละครอีกค่ะ

หลังคุณแม่ของนางเอกสาวขวัญอุสามณี

ระยะหลังติดต่อลูกสาวไม่ได้มาพักใหญ่
ขณะที่ขวัญอุสามณีก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง
หรือมีความเคลื่อนไหวใดกับข่าวที่เกิดขึ้น

มีกระทู้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของนางเอกคนดัง

ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตจนขึ้นกระทู้ยอดนิยม
โดยเนื้อหาเล่าเหตุการณ์ปมดราม่าชีวิตครอบครัว
และการรับหน้าที่เลี้ยงดูทุกคนในบ้านตั้งแต่เด็กของสาวขวัญ
จนวันหนึ่งอยากใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง
ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันในครอบครัว
รวมถึงเรื่องที่ความสัมพันธ์กับหวานใจก๊อฟพิชยะ
ที่ดูทีท่าจะไม่มีทางผ่านด่านคุณแม่ของฝ่ายหญิงไปได้
นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ภาพข้อความสนทนาไลน์
อ้างว่าเป็นของกอล์ฟพูดคุยกับบุคคลหนึ่ง
เพื่อขอเลขบัญชีธนาคารของแฟนสาว
เป็นการโต้ข่าวว่าฝ่ายชายมาเกาะเพราะหวังเงินของนางเอกดังด้วย
ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
เห็นใจและส่งกำลังใจให้ขวัญอุสามณี
ขณะที่บางส่วนก็เข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่
และอยากให้เรื่องดราม่าในครอบครัวของนางเอกสาวจบลงด้วยดี